จังหวัดกาญจนบุรีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
คนงานมารับจ้างทำไร่อายุหกสิบเก้าปีอายุเยอะแล้ว ค่ะ
ใหญ่ตามต่างจังหวัดเคยเห็นไหม
ที่ต้องปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปแล้วก็เปิดฝา
เปิดฝาคุณผู้ชมปรากฏว่าเขาชะโงกตัวลงไป
หัวทิ้มลงไปตกน้ำเสียชีวิตเลยครับจมน้ำเลยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมกู้ภัยพยายามนำศพขึ้นมา
อย่างทุลักทุเลทำไมทุลักทุเลล่ะ
ก็ปากโอ่งน่ะ ถามว่ากว้างไหมกว้าง
แต่ถ้าจะเอาตัวคนขึ้นมามันต้องทำท่ายืนนึกออกป่ะ
แล้วค่อยเอาเสื้อเอาเชือกเนี่ยคล้องแขนขึ้นมา
มันก็ยากลำบากแบบนี้แหละครับกว้างแค่ไหนระเบิดโอ่งอะ
เนี่ยตั้งอยู่ชายคาบ้านหลังหนึ่งหมู่หนึ่งตะบนหนองตากยา
ท่าม่วงกาญจนบุรีทุลักทุเลเพราะว่า
อ่องตกลงไปเสียชีวิตครับแล้วตัวจมลงไปนะฮะในน้ำ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ผ้าเป็นบ่วงคล้องอย่างที่ผมบอกใช้เวลา
อยู่นานกว่าจะจำขึ้นมาได้แล้วคาดว่าเขาเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณหนึ่งชั่วโมง ป้าเต็มจิตอายุหกสิบสองปี
เจ้าของบ้านแล้วก็เป็นนายจ้างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เล่าบอกว่าป้าเนี่ยพบศพเองอะนักข่าว ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
มารับจ้างนะครับทำไร่เช้ามืดตอนป้าทำกับข้าวอยู่ในครัว
ได้ยินเสียงโคร่มแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
กระทั่งเช้ามาลูกชายของผู้เสียชีวิตเดินตามหาพ่อ
คือจะชวนกันออกไปไล่ไงหาไม่เจอลูกก็ออกไปก่อน
ส่วนเธอก็ช่วยหาต่อขณะที่เธอกำลังจะเดินไปเก็บใบกะเพรา
นะครับก็เดินผ่านโอ่งน้ำเห็นฝาโอ่งเปิดอยู่นะครับ
ก็เฉง้อไปดู เฉง้อไปดูครับคุณผู้ชมไปพบว่านายอ่องเนี่ยเสีย
จมน้ำเสียชีวิตอยู่แล้วคาดว่าน่าจะปีนเก้าอี้ขึ้นไปตักน้ำครับ
จะเอาไปกินในไล่นั่นแหละพอก้มลงไปตักน้ำพลาดท่าหัวทิ่มตกลงไปในโอ่งครับ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตเล่าแล้วด้วยบอกว่าพ่อในอาการไม่ค่อยดีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นะครับเพราะว่าอากาศร้อนจัดครับ
ตามหากับลูกเขาแหละตอนนี้ตามหาไม่เจอ ตามหาไม่เจอเขาก็เลยว่าไปแล้ว
ไปไล่เลยช่างเขาเขาคงไปไม่ไหวเออพอเขาไปหมดแล้ว
เราก็เลยตามหาต่อจะถามเขาว่ามันเป็นยังไง
ไม่สบายหรือเปล่าตอนเขามากอกน้ำอะป้าโอ่งมันตก
แล้วเขาก็ร้องอุ้ย แล้วเราทำกับข้าวอยู่เราก็ไม่ได้ออกมาดู ก็เลยเก็บใบเก็บใบกะเพราก็เลยเชงเง้อดูหน่อย
ระหว่างนั้นที่ทุกคนหากันอยู่ ที่ทุกคนหาว่าคุณตาอ่องหายไปไหนเนี่ย เออ

ระหว่างเดินตามหาเดินตามหา
ก็มีคนไปเห็นฝาโอ่งเปิดอยู่
ก็เลยอะปิดฝาปึ้งไป
แต่คุณผู้ชมครับโอ่งนี้มันเป็นโอ่งใหญ่

เขามีก๊อกสำหรับเปิดน้ำดื่ม

ที่ผ่านมาคือกินน้ำดื่มในโอ่งนี้ไปแล้วเหรอ?
สันนิษฐานว่าแบบนั้นครับน้ำแข็งดอมคุณผู้ชมฮะ

ว่าตาอ่องตกลงไปแล้วคุณผู้ชมฮะ

ชาวบ้านทำหน้าก็ไม่ถูกเลิกลักเลิกลักกันหมดเลย
ก็ไม่รู้ไงว่าเรากินไปกินน้ำแช่ศพไป
อย่างไรก็ตามญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
มอบศพให้ไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านทำยังไง
ไม่เก็บไว้แล้ว ป้าเต็มบอกไม่เก็บไว้แล้วทุบโอ่งนี้ทิ้งเลยครับนะฮะ อืม
เป็นผมก็ไม่สบายใจ นะครับอืม เออ ใช่ใช่อะ